เด็กเนี่ยน้องนาวาไปเล่นน้ำ

ปรากฏว่าน้องไปเล่นน้ำแล้วน้องเหยียบอะไรสักอย่างก็ไม่รู้

แม่ ตกใจ นี่แม่ ตกใจเสียง พ่อ แก่ ตาย แล้ว เฮ้ยพ่อแก่ เสีย พ่อแก่ โอ้ยใครเอามาทิ้งอะ

นี่แม่ทำอะไรไม่ถูกเลยนะ แม่ไม่ได้ตั้งใจ
เอามา เสียบเอาไว้ตรง ต้นไม้นี้ก่อน ระดับ ระดับน้ำที่เรา
แล้วแม่ก็แบบเฮ้ยฉันต้องทำยังไงดี
นี่ คือ อ่างเก็บ น้ำ แค่แค่ เอว แค่เอวเลยใช่ ไหม
หนองทะลอกค่ะอยู่ที่นางรองของบุรีรำนะคะ
ซึ่งสภาพเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคือเสียงพ่อแก่ยังสมบูรณ์อยู่มากเลย

คนที่เจอน้องที่ชี้เมื่อกี้แหละน้องนาวาสิบขวบ

พาน้องมาเล่นน้ำที่อ่างเก็บน้ำกับเพื่อน เพราะฉะนั้นเอ
แต่รอบล่าสุดน้องมากับแม่ก็ลงไปเล่นน้ำ
น้ำก็ประมาณเท่าเอวตอนนั้น เหยียบอะไรก็ไม่รู้ข้างใต้แค่แค่เอวแค่เอวเลยใช่ไหม
แล้วน้องก็แบบ ดำลงไป ไปหยิบขึ้นมาดู ตอนนั้น เอ
เหมือนกับหน้ากาก คน ตอนนั้นน้องยังไม่รู้ไงเลยมาถาม แม่ ระดับ ระดับน้ำอืม
แล้วพอคุณแม่วันวิสาเห็นปั๊บแม่ตกใจ
ไม่คิดเหมือนกันว่าเสียงพ่อแก่ของมีครูแบบนี้
ใครเอามาทิ้งไว้ในอ่างเก็บน้ำ
แล้วตอนแรกนะจะเอากลับบ้าน
แต่ก็มาคิดดูอุ๊ยมันจะมีอาถรรพ์อะไร

แม่ก็เลยบอกทำอะไรไม่ถูกเสียบเอาไว้ที่ต้นไม้ก่อน
แล้วถ่ายรูปนะโพสต์ลงเฟซบุ๊คว่าต้องทำอะไรไหมค่ะ

เพราะว่าเขาอาจจะแบบเอาไปแบบเหมือนเขาเรียกบูชาไปแล้ว
เราทำอะไรรักษาไม่ได้กำของไม่ได้อย่างนี้

ทีนี้ก็อีกแง่คิดนึงว่าถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นแล้ว

กลัวแบบว่าของมาตกอยู่ที่คนเจอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ค่ะทีนี้หน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงบุรีรำนะ
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบก่อนตรงริมอ่าง
ปรากฏว่าหลังจากที่เจอเสียงพ่อแก่เจออะไรอีกรู้ไหม
ยังมีอีกเหรอ มีอีกเจอกระดูกคน
อ๋อนี่ ไม่ใช่แล้วอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว
มันแปลกใช่ไหมแล้วก็เจอตะปูทิ้งปนอยู่กับกองกระดูก
แล้วเจอเป็นแบบโอ้โหคุณผู้ชมเจอเศษผ้าขาวอะ
เหมือนกับผับผ้าห่อกระดูกหรือเปล่า
ห่อกระดูกห่อตะปูเอามาทิ้งเอามาถ่วงน้ำหรือเปล่า
แล้วเอ๊ะไม่รู้นะว่าเศษกระดูกที่เจอ
จะเกี่ยวกับเสียรพ่อแก่ยังไงบ้าง
แต่ที่แน่ตอนนี้เนี่ยนะทางแม่ของน้องนาวาบอกว่า
ก็อยากให้ผู้รู้มาทำพิธีอันเชิญเสียงพ่อแก่

เพราะว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็ยังกังวลอยู่

มันจะไปส่งผลกระทบกับคนที่เจอไหม
ทีนี้ค่ะพระวัดบ้านข้อควายพระประถมท่านบอกแบบนี้
เสียรพ่อแก่เป็นของมีครูเป็นของชั้นสูง

ต้องให้คนที่มีความรู้แหละมาทำพิธีอันเชิญไปเก็บรักษา

นะคะน้องเขาก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจผมก็ไม่รู้ไง
เหยียบไปแต่ตอนนี้แม่ไม่สบายใจนะคะ